นี้นะคะ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ค่ะ เวลาการถ่ายทอดสดจะเลื่อนขึ้นมาเป็น สิบสี่ นาฬิกานะคะ แล้วก็มีการชิงแชมป์ในรุ่น หนึ่งร้อยห้า ปอนด์ติดตามได้กับคุณสุรพัฒน์จารุมณีค่ะ

เสาร์ที่ผ่านมาดูเดือดเหลือเกินนะครับต้อนรับวันวาเลนไทน์

แต่ดอกที่จังหนับเหลือเกินนะครับเพชรศรีนินคงชูช่วยครับรายนี้
จากหาดใหญ่สงขลาครับเสียบแบบนี้เป็นไรนะครับ
เสียเพื่อชัยชนะถ้าเสียเพื่อหน้าที่การงานแล้วโอ้โหคบกันยากครับ
แทงเข่าขวาเพชรศรีนินน้ำเงินนี่จรวดศึกกกัมปนาศนะครับ
วันนี้กลับมาล้างตาแทนเพื่อนเลยครับ
เพราะเพื่อนเขาโคชสารเล็กนี่เคยแพ้ให้แดงมาครับ
แต่ตอนนี้ตัวเองแย่แล้วครับกลายเป็นพ่อบุญรับแล้วนะครับ

กรรมการสัญญารัฐนาภัยวงศ์บอกโบกมือบ๊ายบายเลยครับ

สุดท้ายเพชรศรีนินชนะน็อกไปในยกที่สามครับ
อ้าวคู่เอกนำรายการครับมุมแดงขุนศึก
น้ำเงินนี่ช้างศึกครับพร้อมออกศึกทั้งคู่
เตะเจาะล่างมาครับช้างศึกเตะเจาะล่างอีกแล้ว
ขุนศึกโต้ด้วยการเตะเจาะล่างเหมือนกันเอาเดี๋ยวดูครับ
พยายามจะแตกก่อนการประเภทเกลือจิ้มเกลือทั้งคู่นะครับ
หัวจิตหัวใจไม่ยอมแพ้ครับ
มุมน้ำเงินนี่ต่อน้ำหนักสองปอนด์แต่ไม่ต่อรูปร่างนะครับ
สูงยาวกว่าขณะที่แดงนี่หายไปนานครับ เจ็ดแปด เดือน
เรือเวทีไปอยู่นู่นเลยครับอุดรธานี
กระโดดสลับขาถีบหน้าครับช้างศึก

หนักแรงเหลือเกินปลายๆอยู่ที่เข่าวงในของน้ำเงินครับ

จังหวะที่จะเดินเข้าไปเสียบเข่าครับ
หมัดขวาเข้าไปเรียบร้อยเลยครับช้างศึก

ขวาดอกนี้ครับเต็มกระโดงคาง

จะแทงเข่าซ้ายนะครับแต่หมัดมันถึงก่อนครับ

โอ้โหตาลอยเลยนะครับช้างศึก

ช่วงนี้ไปดูเฮฮาข้างสังเวียนครับ
เอาละครับปิดท้ายด้วยโปรแกรมสุดสัปดาห์นี้นะครับ

เพราะว่าเป็นการชิงแชมป์รุ่นหนึ่งร้อยห้าปอนด

เจอกับโดมทองลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับ
จากเป็นการชิงแชมป์และความสำคัญอีกอย่างหนึ่ง
ก็คือมวยคู่นี้เป็นศึกล้างตานะครับ
มุมแดงเคยแพ้มาที่ราชดำเนินเดี๋ยวดูว่าจะทำสำเร็จ
หรือว่าจะชอกช้ำกลับบ้านส่วนคู่รองครับ
พลอยวิทยาหมูสะพานใหม่เจอกับเพชรเมืองชนสุดสาคร
วยไทยพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปอนด

ตั้งแต่เสาร์นี้เป็นเสาแรกนะครับก็จะขยับเวลาครับ
จากตอนแรกที่ถ่ายทอดสดเริ่มบ่ายสามนะครับ
เป็นบ่ายสองโมงถึงสี่โมงเย็นแล้ว
เจอกันเสาร์นี้เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณี